เรื่องต่อไปเป็นอุทาหรณ์ให้กับเจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าหน้าที่นะยกกำลังมาทั้งสพเลยค่ะ

เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มข้างในไหมเห็นไหม
ก็ทำไมอะ ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ไม่ใช่เจ้าของบ้าน เงาตะคุ่มตะคุ่มนี่อยู่ในบ้านอะ
ไม่ใช่เจ้าของบ้านแต่เป็นโจร

เจ้าหน้าที่เขาเคาะประตูบอกเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อย

นึกว่ามันบอกว่าไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ไม่ต้องมากลับไปเลย
เดี๋ยวจะขโมยของ จะบ้าเหรอ
เจ้าหน้าที่เขาไปเคาะบอกให้ออกมามอบตัว

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ทำยังไงรู้ไหมคะ

หน้าต่างด้านหลังแล้วก็เข้าไปรวบโจรเลยค่ะคุณแบบนี้
เรื่องราวเป็นยังไงมาฟังกันค่ะคุณผู้ชม
บ้านของคุณวรวัตรเนี่ยนะคะ
คืออยู่ที่อำเภอบ้านฉางระยอง
คุณตำรวจคุณตำรวจมีใครก็ไม่รู้เนี่ย

เข้ามาแล้วก็ทำการรื้อค้นข้าวของใหญ่เลย
จนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องรีบนำกำลังมาอย่างที่บอกมาทั้งสพเลยค่ะ

ถามว่าเฮ้ยมันเข้ามาได้ยังไงคุณ
คนดูแลบ้านเนี่ยคนดูแลบ้านเขาก็บอกว่า
ปกติจะรู้กับแม่บ้านว่าเฮ้ยเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ก็จะเอารีโมทประตูบ้านไปวางไว้ที่ตู้รับจดหมายหน้าบ้านเห็นไหม
บริเวณตรงนี้แล้วสงสัยว่าไอ้เจ้าโจรคนนี้
มันน่าจะมาซุ่มดูอยู่นานแล้ว
มันน่าจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะเอารีโมทประตูบ้านเนี่ยมาไว้ตรงนี้เวลานั้นเวลานี้
แปลว่ามันมาสังเกตการณ์บ่อยแล้วก่อนที่จะทำการก่อเหตุ
แล้วโจรรายนี้มันว่ายังไงรู้ไหม ยังไง
มันอ้างบอกว่าน้องชายทำงานอยู่ที่นี่
จะเข้ามาหาน้องชายเฉยไม่ได้มาทำอะไรเลย
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มาขโมยของยังไม่ได้หยิบอะไรไปเลย
โถเอ้ยคุณค่ะไม่ได้คิดอะไรแล้วไปรื้อของของเขาทั้งบ้านแบบนี้
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะคะ
ให้กับเจ้าของบ้านรวมไปถึงคนดูแลบ้านด้วยนะ
กุญแจบ้านถึงยังไงก็ไม่ควรเอามาไว้หน้าบ้าน

จริงนะกุญแจบ้านมันก็ควรจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ส่วนไอ้โจรคนนี้ถึงแม้ยังไม่ได้เอาอะไรไปก็ผิดอยู่ดีเพราะบุกลุกเขา

ต้องจับนะใครที่ทำไม่ถูกต้องไปขโมยข้าวของคนอื่นเนี่ยต้องจับให้ได้